สวัสดีครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงวันนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสถานการณ์ฝนที่ช่วยมาดับร้อนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าจากที่คาดการณ์ไว้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนนั้นมีโอกาสที่จะลดลงนะครับ
ที่สำคัญความร้อนนั้นจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งจะร้อนมากร้อนน้อยแค่ไหนจุดไหนยังคงต้องระวังฝนกันต่อเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่าสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
คือฝนที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคเหนือภาคกลางฝั่งที่ติดกับพม่าฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับลักษณะของกระแสลมจะสังเกตว่ามีการพัดเข้าสู่เมืองของเรานั้น
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนเกิดการสะสมความชื้นและทำให้เกิดฝนตก
ซึ่งฝนส่วนใหญ่นั้นจะตกในช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ส่วนนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่ามีอยู่บางพื้นที่เท่านั้นที่มีฝนตกอยู่นะครับ
ก็คือบริเวณพื้นที่แนวรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานภาคตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนยังคงเยอะอยู่นะครับ
ภาพรวมอุณหภูมิวันนี้ภาคอีสานครับอากาศ สามสิบ ต้นๆเท่านั้นนะครับ
จึงทำให้ไม่ร้อนมากนักเช่นเดียวกับภาคอื่นนะครับ
อุณหภูมิเย็นลงแต่ว่าช่วงสุดสัปดาห์จะสังเกตว่าภาคเหนือไต่ไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศานะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศา
นี่คือช่วงสัปดาห์หน้าครับมีโอกาสที่จะเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ในพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนภาคเหนือยังคงร้อนอยู่ปัจจัยเกิดจากอะไรฝนตกมากตกน้อยแค่ไหนในช่วงสัปดาห์หน้า
พรุ่งนี้มาตรวจสอบกันต่อครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ